บางคนบอกสัตว์ไม่ถนัดขอดูพืชแปลกได้ไหม

วันนี้จะรวบรวมพืชลักษณะแปลก
ที่ไม่ได้หาชมได้ทั่วไปมาให้ดู
ใครที่ตกข่าวเราในช่วงที่ผ่านมา
วันนี้ดูเลยแล้วก็ตั้งใจชมเลยค่ะ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวเกี่ยวกับพืชลักษณะแปลก
ที่หาดูไม่ได้ง่ายทั่วไป
เริ่มกันที่เรื่องนี้ชาวบ้านที่จีนออกไปเก็บเห็ดเจอเห็ดสุดแปลก
หลายคนบอกว่าดูคล้ายภาพวาดผลงานของแวนโกะเฮ้ย
นี่นะเป็นเห็ดป่าที่ชาวบ้านในมณฑลยูนานเก็บมาได้ลักษณะดอกเห็ดเนี่ยมีสีชมพูออกแดง
พอลองผ่าดูหั่นเป็นแผ่นก็พบว่าพอทิ้งไว้สักพัก
เนื้อเห็ดเริ่มเปลี่ยนจากสีขาวเป็นสีฟ้าเหลืองเป็นเส้นลวดลายแปลกตา
ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยบอกว่าเห็ดที่เห็นในคลิปนี้เนี่ยเป็นเห็ดพึ่ง
แม้สีของมันจะแปลกตาแต่เป็นเห็ดที่กินได้ไม่มีพิษแต่อย่างใดครับ
ไปต่อกันที่จังหวัดราชบุรีพบต้นไม้แปลกที่บ้านหลังหนึ่ง
ว่ากันว่าไม้ต้นนี้เนี่ยมีที่เดียวในจังหวัด
มองเผินก็นึกว่าต้นงิ้วแต่ว่าไม่ใช่นะเขาบอกว่านี่นะคือต้นเกล็ดมังกร
ซึ่งพบอยู่ที่บ้านเลขที่ สามสิบแปด หมู่ สิบเก้า ตำบลด่านทับตะโก อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี
เป็นบ้านของคุณติ่งแสงสว่างโดยต้นไม้ดังกล่าวเนี่ยมีลักษณะลำต้นกลมสีเทาเป็นเงาวาววับ
มีหนามเรียงเวียนรอบลำต้นยาวขึ้นระหว่างร่องแยกของใบทรงรีสีเขียวคล้ายกับเกล็ดมังกร
และมีความสูงเกือบห้าสิบเมตรเลยทีเดียวเชียวคุณติ่งเจ้าของต้นไม้บอกว่าต้นเกล็ดมังกรนี้เนี่ย
เมื่อสามสิบปีก่อนเขาได้ไปดูงานที่จังหวัดปราจีนบุรีและเห็นต้นไม้ดังกล่าวแปลกดี
เลยขอหน่อมาปลูกที่บ้านแล้วไม่คิดว่ามันจะโตสูงใหญ่ขนาดนี้และตั้งแต่นำมาปลูกที่บ้านก็อยู่เย็นเป็นสุข
ไม่เคยมีเรื่องเดือดร้อนใจอะไรจึงคิดว่าอาจจะเป็นเพราะต้นเกล็ดมังกรต้นนี้ด้วยล่ะครับ
แต่ก็ไม่รู้ว่าถูกรางวัลหรือเปล่าทางคุณติ่งเคยถ่ายภาพต้นเกล็ดมังกร
และส่งให้เพื่อนช่วยหาข้อมูล
ซึ่งเพื่อนก็ไม่มีใครรู้จัก
แต่บอกเป็นเสียงเดียวกันว่าน่าจะต้นไม้มงคลหายาก
คุณติ่งจึงอยากให้นักวิชาการที่รู้จักต้นไม้ชนิดนี้

และอยากจะเพาะพันธุ์ขายให้กับผู้ที่สนใจอีกด้วยล่ะครับ

เนาะ เออ อยากมีปลูกเอาไว้ที่บ้านเลยอะ จะปลูกทำไมต้นนี้ให้มันยาวขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้หรอ เป็นกำแพงบ้านเลยน้องใบตองเป็นเกล็ดเกล็ดเกล็ดเกล็ดเกล็ดเต็มบ้านไปหมดเลย เออ แต่ถามว่า แล้วแล้วแต่คุณ เออแล้วแต่
ปลูกเองเป็นไหมไม่เคยอะ ปลูกไปก็ไม่เคยขึ้น ไม่เคยปลูกต้นไม้แม้แต่ปลูก